นักสู้ชิงล้านวันนี้มุมแดงคุณเบนส์
พบกับมุมน้ำเงินนักสู้ท้าชิงน้องเจมส์

นี้สามีเราจิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย

อันนี้ไม่ได้บอกอันนี้ข่มขู่และคุกคามนะ
ไปเต้นงานแล้วเจองานแปลกบ้างไหม

สนุก เลยเออสนุก สนุกบ่กล้า
แต่หนูกล้าบอกอาย มาจะกล่าวบทไป ถึงหัวใจ ผู้ชายคนนี้
ร้อง ได้เพียงคนเดียวครับ
เฮ้ย ร้องได้ให้ล้าน

นักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
ผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
ถ้าได้ยินเสียงเพลงแบบนี้แล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับ
มันจะต้องเป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันเลยนะครับ

ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
เป็นเกมการแข่งขันนะครับที่จะต้องต่อสู้กันนะครับ

ด้วยความถูกต้องผ่านบทเพลงทุกทุ่งนะครับ
มีนักสู้ทั้งสองคนขึ้นมาชิงเงินล้านจากทางรายการของเรา
ถ้าร้องถูกต้องครบสิบเพลงทั้งสองคนเลยนะครับ
รับไปเลยนะครับคนละหนึ่งล้านบาทรวมเป็นสองล้านบาท
นักสู้ชิงล้านวันนี้เป็นการสู้กันของมุมแดงคุณเบนส์
นักสู้หนึ่งสมัยที่ยืนหยัดสู้เพื่อปลดหนี้ให้แม่

นักสู้ท้าชิงน้องเจมส์
หนุ่มร่างระหงผู้มั่นคงต่อความฝัน
วันนี้มาประเดิมศึกแรกของทั้งคู่กันครับ

ต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับ
วันนี้สดใสกันทีเดียวนะครับ
ทางด้านนี้เบนส์ก็มากับครอบครัวทางด้านล่างคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ
คุณเจ้านะครับสามีคุณแม่ก้อนนะครับแล้วก็น้องเชอเบลนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
แม่วันนี้ดูคุณเจ้าไม่ค่อยมีสมาธิเลยไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะว่าเครือญาติของน้องเจมส์หรือเปล่านะคะ
คือมากันเนี่ยบอกได้เลยว่าญาติหลักเนี่ยมีคุณยายตุ่มมานะคะแล้วก็มีทีมแดนเซอร์มานะคะ
มีคุณแป้งคุณฟุ๊กคุณเบ้นแล้วก็คุณจูนนะคะสวัสดีค่ะ
สดีครับ
นี่นะคะนั่งสวยเด่นเป็นสง่าในชุดเปิดวงตรงนี้เลยนะคะเลยทำให้คุณเจ้าเนี่ยตอนนี้ไม่มีสมาธิเลยอยากคล้องพวงมาลัยมากนะคะ
แต่เดี๋ยวก่อนจะไปคุยกับสาวดานเซอร์นี่จะคุยกับพี่เบ้นก่อนดีกว่า

นะครับ น้องเขาเป็นคนตรงไปตรงมา นะ เจมส์ พี่เบนซ์ไม่เท่าไหร่หรอกหันไปดูสามีเขาก่อนนะ ตอนนี้เราจะต้องให้เบนซ์เป็นผู้ที่แข่งขันก่อน งั้นเดี๋ยวให้เจมส์ลงไปนั่งนะไปนั่งกับพี่เจ้านะเผื่อจะติดต่องานนะเนี่ยนะ เดี๋ยวส่งเจมส์ลงไปนั่งกับคุณยายก่อน ขอบคุณค่ะ ครับ ประเดิมยกแรกกันด้วยคุณเบนซ์นักสู้หนึ่งสมัยเงินทุนสะสม สี่หมื่น บาท
คุณค่ะเรื่องหนี้สินคุณแม่แม่มีหนี้อยู่เท่าไหร่คุณเบ้น

แม่ไปค้ำประกันให้น้าค่ะตอนแรกน้าก็จ่ายอยู่
จ่ายได้ประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละค่ะเขาก็หนีไปเลยค่ะ
ทีนี้เธอต้องใช้หนี้เนี่ยมันใช้ยังไงเป็นเดือนเป็นวันเป็นอะไรดอกเบี้ยยังไงบ้างคุณเบ้น
ตอนแรกแม่จ่ายให้วันละห้าร้อยค่ะ

แล้วทีนี้มาติดโควิดก็เลยขอเขาเป็นเดือนค่ะตกเดือนละ สองพัน บาท
อันนี้ก็คือเป็นหนี้นอกระบบ

คุณแม่ส่งเกินเกินต้นไปหรือยัง

แล้วทีนี้คุณแม่เอาตังค์ไหนส่งดอกให้เขาคะเป็นรายเดือนเนี่ยค่ะสองพันกว่าบาท

รายได้หลักจากทั้งบ้านก็มาจากใครบ้างนะตอนนี้

โอ้แสดงว่าคุณลูกเขยนี่ก็ต้องทำงานหนักเลย

ไหนจะต้องกินอยู่ไหนจะต้องมาใช้หนี้
ค่ะแล้วทีนี้คุณเบ้นคนหาเงินคือคุณเจ้า

อยากจะบอกอะไรคุณแม่บ้างคุณเบ้น

คุณเจ้าเองนี่ก็เต็มใจช่วยภรรยาช่วยแม่ยายอยู่แล้วใช่ไหมคะ

รักภรรยานะแม่ภรรยาก็เหมือนแม่เราเนอะ

เบนส์ครับอยากได้เงินทุนสะสมจากรายการของเราเอาไปทำอะไรครับ
ติดมุ้งลวดค่ะแล้วก็ใช้หนี้ให้แม่ค่ะ

หมื่นบาทนะครับตอนนี้มีอยู่แล้วสี่หมื่นนะครับ
วันนี้มาเริ่มยกที่หนึ่งกันใหม่
ถ้าพร้อมแล้วนะครับยกที่หนึ่งเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรยกที่หนึ่งของเบนส์มาเลยครับ

เลยนะ

กับแดนเซอร์ได้กับเราไหมคะคุณเบ้น

ตัวช่วยจะกลับมาใช้สิทธิ์เต็มที่เหมือนเดิม
ก็คือมีสามแผ่นป้ายให้เลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายเหมือนเดิม
ถ้าเกิดไม่มั่นใจนะครับก็สามารถใช้ได้เลย
และในยกที่หนึ่งนี้นะครับเบนส์นะครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

ไม่ใช้ครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะครับมาเลยครับ
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลง มาครับ
ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความ
ตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจ
เขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษ
ก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้
เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติ
เป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ
อีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตส
พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง
ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ด
แต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ
ใส่ท็อปซีเครนที่เก็บไว้นานพอดู
บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย
อยากเป็นอะไรบอกให้อ้ายรับรู้
อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู
อีกอย่างคือหนู อยากเป็น
แฟนอ้าย บ่
เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกัน
ก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่
ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรื่องความสองอาย
จะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี
สิบหน้ากระดาษ เอ สี่
คงหยุดใจนี้บ่อยู่
พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง
ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ด
แต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ
บอกกล้าบอกครู
แต่หนูกล้าบอกอาย
อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้
อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู

อยากเป็นแฟนอ้าย
บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกัน
ก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่
ถ้ามีสิทธิ์พอจะคิดเรื่องความสองอาย
จะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี
สิบหน้ากระดาษเอซี คงหยุดใจนี้บ่อยู่
แม่

นะครับ คึกคักตั้งแต่เพลงแรกเลย
ทั้งที่ประเดิมยกที่หนึ่งด้วยเพลงมันสนั่นเวทีขนาดนี้
แต่คุณเบนส์นั้นกลับมีสีหน้าไม่สู้ดีนัก
ไม่รู้ว่ามีอะไรในใจกันแน่
ก่อนอื่นเรามารับชมเรื่องราวชีวิตของน้องเจมส์
ผู้ท้าชิงในยกนี้กันก่อนครับ
ผมเชื่อว่าถ้าขยันให้ถูกที่ไม่กี่ปีเราจะรวย
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิสิทธิ์นามสกุลจันเชียงศรีชื่อเล่นชื่อเจมส์อายุ ยี่สิบสอง ปี
บ้านอยู่บางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
เจมส์หนุ่มน้อยร่างระหงผู้มีความมั่นคงต่อความฝันของตัวเอง
ครอบครัวของเขาอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกคน
ที่บ้านของผมก็อยู่ด้วยกันทั้งหมด หก คนนะครับ
คนแรกก็คือตัวผมนะครับ คนที่สองก็คือพ่อนะครับ ชื่อโจ้อายุ สี่สิบสอง ปีครับ
แล้วก็คนที่สามแม่ครับชื่อปูอายุ สี่สิบสาม ปี
คนที่สี่น้องสาวครับ ชื่อแป้งอายุ ยี่สิบ ปี
คนที่ ห้า คุณตาครับ ชื่อป้อมอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี
แล้วก็คนสุดท้ายคุณยายผมครับ ชื่อตุ่มครับ อายุ หกสิบห้า ปีครับผม
โดยเฉพาะตากับยายนี่คือผมสนิทมากๆเลยครับ สนิทตั้งแต่เด็กเลยครับ
เพราะว่าตากับยายเนี่ยเป็นคนเลี้ยงแล้วก็ดูแลผมมาตั้งแต่เด็กเลยครับ
ครอบครัวของเขาประกอบอาชีพเลี้ยงกุ้ง
ซึ่งก็ประสบปัญหาหนี้สินที่เกิดจากกุ้งน็อกน้ำตาย
ทำให้ขายไม่ได้ราคา
ที่บ้านผมตอนนี้ก็มีอาชีพเลี้ยงกุ้งขาวครับ
มีเนื้อที่อยู่ แปด ไร่ครับทำมาอยู่เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วครับ
แต่พอมาช่วงหลังๆนี้เริ่มประสบปัญหาครับ กุ้งเป็นโรคขี้ขาวครับ
โรคขี้ขาวก็เหมือนเป็นโรคของกุ้งครับเหมือนกุ้งป่วยอะครับ
เพราะเวลาปกติขี้มันจะเป็นสีดำอะครับพอมันป่วยขี้มันเป็นสีขาวครับ
ถ้ามันเป็นหนักๆเลยก็คือตายกบ่อเลยครับหรือที่เขาเรียกว่ากุ้งน็อกน้ำอะครับ
ผมชื่อโจ้ครับ อายุ สี่สิบสอง ปี เป็นพ่อของเจมส์ครับ
ครอบครัวก็เลี้ยงกุ้งครับเลี้ยงกุ้งก็ต้องอาศัยดวงจริงๆ
ถ้ากุ้งก้ามกรามมันไม่เป็นอะไรครับมันกำไรน้อยแต่มันทน
แต่ถ้ากุ้งขาวถ้ามันมันพลาดขึ้นมามันตายทีเดียวหมดบ่อ
เมื่อเกิดปัญหากุ้งน็อกน้ำบ่อยครั้งเข้าสิ่งที่ตามมาก็คือ
หนี้สินและความเครียดของสมาชิกทุกคนในบ้าน
ครับหนี้จากการทำบ่อกุ้งเนี่ยทำให้พ่อผมเนี่ยเครียดมากๆเลยครับ
แล้วพอแม่ผมเนี่ยเห็นพ่อเครียดแม่ผมก็เครียดตามไปอีก
พอตาเห็นแม่เครียดตาก็เครียดตามไปอีก
พอยายมาเห็นตาเครียดยายก็เครียดตามอีก
สรุปแล้วก็คือเครียดกันไปหมดทั้งบ้านเลยครับ
ผู้ที่ไม่โอนอ่อนต่อปัญหาคือผู้ที่ใช้สติปัญญาเป็นที่ตั้ง
เพื่อขจัดปัญหาหนี้สินในครอบครัวให้หมดไป
ผมก็เลยคิดว่าผมเนี่ยจะทำในสิ่งที่ผมถนัดครับ
ก็คือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบสิ่งสวยๆงามๆ
ก็เลยตัดสินใจทำวงแดนเซอร์ขึ้นมาครับ
เพื่อว่าจะได้รับงานแล้วก็มีเงินแล้วก็หาเงินมาใช้หนี้ก้อนนี้ให้ได้ครับ
พอหลังจากนั้นผมก็ตัดสินใจไปกู้เงินมา

เพื่อเอามาลงทุนในการทำวงแดนเซอร์ครับ
เพื่อว่าจะเอามาซื้อชุดซื้ออุปกรณ์ในการออกงานครับ
ในเงิน สี่หมื่น บาทนี้ผมก็จะได้มามีชุดเปิดวงครับ
ที่เป็นชุดเอาไว้โชว์สำหรับวงเราว่า

แล้วก็จะมีชุดยาวเอาไว้สำหรับเต้นเพลงช้า

มีขนนก มีเครื่องประดับ มีรองเท้าครับ
เพื่อที่จะได้ครบในการออกงานหนึ่งครั้งครับ
การทำงานเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี
สิ่งที่จำเป็นที่สุดนั่นก็คือ
ทีมงานที่มีคุณภาพ

เราก็ต้องมีทีมงานที่ดีมีคุณภาพนะครับ

คอยรับเด็กจากบ้านเพื่อไปงาน
แล้วก็คอยไปส่งเด็กที่บ้านหลังจากเลิกงานนะครับ

ก็เลยต้องพาไปส่งถึงบ้านครับ
เพื่อให้ผู้ปกครองเขาเนี่ยสบายใจนะครับ

ที่หลานไว้วางใจให้ผมขับรถ

แล้วก็จะส่งลูกหลานกลับบ้าน
ด้วยความปลอดภัยทุกคนครับ

ผมก็แต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการวงเลยครับ
ดูแลความเรียบร้อยทุกอย่างในวงเลยครับ
ภูมิใจค่ะที่หลานให้ดูแลตรงนี้

เส้นทางการทำวงแดนส์ของเจมส์
ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบดังใจหวัง
เมื่อลงทุนทุกอย่างพร้อมที่จะรับงาน
ก็เกิดสถานการณ์ที่เปรียบเสมือนฟ้าผ่ากลางใจ
ครับหลังจากที่ผมกู้เงินมาเรียบร้อยแล้ว
เพื่อที่จะมาลงทุนทำชุดแดนเซอร์เพื่อจะออกงานแล้ว
ครับผมแต่ก็ดันมาเกิดปัญหาโควิดซะก่อนครับ

แล้วผมก็เลยตัดสินใจที่จะมาสู้ในรายการ
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านครับ เพื่อจะเอาเงินไปใช้หนี้ครับ
ไม่ว่าปัญหาจะถาถมมาแค่ไหน
เจมส์หนุ่มน้อยร่างระหง
ผู้ที่มั่นคงต่อความฝันของตัวเอง
ก็จะขอสู้ยิบตาเพื่อแก้ปัญหาหนี้สินในครอบครัว
และวันนี้พวกเราทีมงานเจมี่แดนสุพรรณบุรี

เรามีชื่อวงด้วยใช่ไหม ชื่อว่า ครับ
จะไปอยู่ที่ไหนไม่ได้นอกจากสุพรรณเท่านั้น
นะครับ แต่รับงานทั่วเลย รับงานทั่วราชอาณาจักรใช่
แดนเซอร์ประจำวงมีกี่ชีวิตคะ เอ่อถ้ารวมๆตอนนี้ก็ประมาณเกือบ
เกือบยี่สิบคนครับ อู้ดีนะงั้นมาทั้งทีนะวันนี้นะ
มีโชว์ไหม มีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นเพลงรายการนี้ให้ครับ
อยากดู อยากดูโชว์เปิดวงก่อนที่จะโชว์เปิดวงเดี๋ยวให้ทิ้งเบอร์ไว้ก่อน
สมมุติตอนนี้ใครจะจัดงานงานบวชงานแต่งงานเฉลิมฉลองอะไรก็ตาม
โทรได้ที่เบอร์ไหนครับผม ครับถ้าอยากติดต่องานก็โทรได้ที่เบอร์ผมเลยนะครับ
ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า สาม เก้า ห้า สอง ห้า ครับ อะงั้นเดี๋ยวจะให้หัวหน้าวงพูดเกริ่นเพื่อเป็นการเปิดวง
เปิดร้องได้ให้ล้านเลย
สวัสดีครับ ครับ ครับครับครับ ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอ ไปไปไป
เชิญทุกท่าน พบกับการเปิดวงอย่างเต็มรูปแบบ ท่านท่านท่าน
อย่างเต็มรูปแบบ งานงานงาน กับพวกเราทีมงาน เจมี่แดนสุพรรณบุรี

ทุกท่านพร้อมหรือยัง ยังยังยัง
และขอเชิญทุกท่านพบกับการเปิดวงได้ณบัดนี้ครับครับ

อันนี้เป็นอะไรเปิดวงแล้วก็ยังมีอะไรมีชุดยาวเพลงช้าอีกใช่ไหมครับ

มีชุดยาวไว้สำหรับเต้นเพลงช้าเพลงเร็วก็มีตลอดทั้งงานเลยครับ

ไปเต้นงานแล้วเจองานแปลกบ้างไหม
แล้วเราต้องทำหน้าสนุกไหมหรือเราต้องเศร้า?

บางทีเขาสั่งเสียไว้ว่าห้ามโศกเศร้าอ่า
น้องเขาตกใจมาแล้ว อะเดี๋ยวให้น้องๆเขาไปพักก่อน
เดินเรียงแถวสวยเท้าสะเอวกลับไปนั่งที่เดิม

แม่น้องเจมส์ของเราจัดเต็มขนแดนเซอร์ในสังกัดมาเปิดตัวขนาดนี้
มาดูกันว่าเสียงร้องนั้นจะเด็ดดวงขนาดไหน
รับฟังกันช่วงหน้าครับ
จากการทำนากุ้งแล้วพลิกมาทำวงแดนเซอร์

จากเริ่มแรกเลยที่บ้านทำเลี้ยงกุ้งใช่ไหมครับครับ ครับ
แล้วพอดีมันไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรครับอ่า
พ่อก็เลยไปกู้เงินมาก้อนหนึ่งก็ห้าแสนครับ
ผมเองก็เลยออกจากมหาวิทยาลัยด้วยครับ
หยุดเรียนมาช่วยเขาแล้วก็แบ่งเบาภาระ
ผมเรียนนาฏศิลป์มาครับ
ผมก็พอมี พื้นฐานเรื่องเต้นเรื่องรำเรื่อง ร้องเพลงอยู่บ้างครับอืม ครับ
เลยตัดสินใจทำวงแดนเซอร์ขึ้นมาครับ
เพื่อที่จะให้เอาเงินเนี่ยมาช่วยใช้จ่ายในครอบครัวครับ

ตอนนี้ตั้งมาห้าปีแล้วครับ

ก่อนโควิดดีครับงานก็มีทุกอาทิตย์ครับ
ตั้งแต่โควิดเข้ามานี้ผมเพิ่งมีงานไปงานเดียวเองครับ

รายจ่ายก็ยังคงต้องใช้ครับเพราะว่า
ผมอะไปกู้เงินมาก้อนหนึ่งสี่หมื่นครับอ่า
แล้วพอพอผมกู้มาเสร็จเนี่ยโควิดก็มาพอดีเลยครับ
ก็คือ ชุดที่ ผมกู้มาเนี่ยคือยังไม่ได้ออกงานเลยครับปังตรงนี้พอดี เลย
ก็เลยจะเอาเงินเนี่ยไปใช้หนี้ให้กับที่ผมไปเอาที่ร้านชุดมาครับ
แต่ก็เรื่องดีก็มีที่เจมส์ได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ
มาเป็นนักสู้ชิงล้านในวันนี้ก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ
ก่อนจะมาเริ่มแข่งขันก็ต้องมาถามกันก่อนนะครับว่า
ต้องการเงินทุนสะสมจากรายการของเราไปทำอะไรครับเจมส์

ครับ เป้าหมายแรกก็คือเอาไปใช้หนี้ที่ผมกู้มาทำชุด
กับอีกเป้าหมายหนึ่งก็คือช่วยที่บ้านที่กู้มาเลี้ยงกุ้งครับ

ถ้าของผมเองสี่หมื่นครับ
ของที่บ้านที่กู้มาเลี้ยงกุ้งก็ห้าแสนครับ
ห้าแสนสี่หมื่นเพราะฉะนั้นต้องร้องให้ได้สิบเพลงนะครับ
เพราะเรามีหนึ่งล้านบาทเลยขอเป็นกำลังใจนะครับ
คุณยายก่อนจะร้องนะคุณยายตุ่มนะอวยพรหน่อย
หลานน่ารักจังเลยรู้จักทำมาหากินคุณยาย ค่ะ
สู้ลูกร้องให้เต็มที่ เท่าที่ฝึกมา
คุณยายเป็นกำลังใจให้นะคะยิ้มหวานมากเลยนะคุณยายนะ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรยกที่หนึ่งของเจมส์มาเลยครับ
เพลงอะไรครับ เพลงอยากบอกรักเธอครับ ของไชยามิตรชัยครับ ของใครครับ
แล้วยากง่ายกับเจมส์ขนาดไหนครับ ยาก ยากครับ ด้วยความที่ร้องเป็นลิเกด้วยครับ
แล้วก็เพลงนี้จะร้องแบบร้องเที่ยวเดียวจบเลยครับไม่มีวน ไม่มีซ้ำใช่ครับ ไม่มีซ้ำ โอ้
เอาล่ะ เจอโจทย์ยากตั้งแต่เพลงแรกเลยนะครับไม่เป็นไรครับเรามีตัวช่วยให้นะครับ
ในยกที่หนึ่งนี้นะครับเจมส์ตัวช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับไม่ใช้นะครับ

ขอให้โชคดีนะครับเจมส์ขอให้ผ่านพ้นยกที่หนึ่งนี้ไปได้ทั้งคู่เลยนะครับ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า
หนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่ง
เพลงมาครับ
มาจะกล่าวบทไป
ถึงชายคนหนึ่ง
ซึ้งกับเธอ
วันวันได้แต่ ละเมอ
อกชายเฝ้าเพ้อแสนเปลี่ยว
อยากเกี่ยวใจเธอมาครอง
เพราะพี่รักน้อง

มาจะกล่าวบทไป
ถึงหัวใจผู้ชายคนนี้
อยากมีรัก สักที
ใจนี้เดียวได้ มานาน
สอนรักมาปักกลางใจ
เมื่อเธอมาใกล้ทำให้ใจฉันสั่น
เธอนั้นคือนางในฝัน
ที่ใจของฉันมันรับว่าใช่เลย
คิดถึงแต่เธอช่าง
อยากบอกรักเธอ ชะเอิง
หัดร้องมันยากนักเอ่ย
หัดรักมันยากกว่า
หัดรักยิ่งหนักหนา
ช่วยเป็นคุณครูสอนให้รู้วิชา
อยากรู้ภาษา
บอกรักเธอจัง เลย
ยังมือใหม่ไม่เคย
ไม่รู้เลยวิธีบอกรัก
จึงก็ได้แค่ทัก
ปากหนัก ไม่กล้าพูดไป
ไม่รู้จะเริ่มไงดี
ถ้าเอาอย่างนี้เธอว่าดี หรือไม่
บอกรักฉันก่อนได้ไหม
จะได้จำไว้บอกรักเธอบ้างเอ่ย
คิดถึงแต่เธอช่างนาย
อยากบอกรักเธอช่าง
มาจะกล่าวบทไป
ถึงชายคนหนึ่ง
ที่คิดถึงแบบซึ้งกับเธอ
วันวันได้แต่ ละเมอ
กชายเฝ้าเพ้อแสนเปลี่ยว
อยากเกี่ยวใจเธอมาครอง
เพราะพี่รักน้อง คนเดียว
แม่
เสียงกรี๊ดจากบรรดาแม่ยก

เพราะว่ามีช่วงที่ดนตรีหยุดไปแล้วร้องเนี่ยนานมาก

ถ้าคนจังหวะไม่ดีหรืออะไรไม่ดีก็จะเข้าไม่ได้เลย

ในยกที่หนึ่งของน้องเจมส์นะครับเชิญเบนซ์เลยครับมาครับ
นี่น้องเจมส์หรือคุณเอชัยยากันแน่เสียงร้องหลอมใจแม่ยกจนแทบละลาย
ส่วนเรื่องเนื้อร้องนั้นจะถูกต้องหรือไม่
มาฟังคำตัดสินกันในช่วงหน้าครับห้ามพลาด
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย
คิดถึงแต่เธอช่างเอ่ย
อยากบอกรักเธอเชอเง
เอาละครับมาลุ้นกันเลยนะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
เจมส์และเบนร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้ได้ได้ได้
มุ้งลวดค่ะแล้วก็ใช้หนี้ให้แม่ค่ะ

หมายแรกก็คือเอาไปใช้หนี้ที่ผมกู้มาทำชุด

ช่วยที่บ้านที่กู้มาเลี้ยงกุ้งครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
เจมส์และเบนส์ร้อง
ร้องได้เพียงคนเดียวครับ

และผู้ที่ร้องได้นะครับ ก็คือ
เย้

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

เสร็จไปซะแล้วนะคะตั้งแต่ยกแรกในรอบนี้เลยค่ะ

แต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ
ใส่ top secret ที่เก็บไว้นาน

ทำให้นะครับในยกที่หนึ่งนี้นะครับ
คุณเจมส์สามารถที่จะชิงเงินทุนสะสม
จากคุณเบ้นมาได้สำเร็จนะครับรับเงินทุนสะสมไปก่อนเลยนะครับ

และแชมป์เก่าของเรานะคะร้องผิดนะคะในรอบนี้นะคะ
รับเงินทุนปลอบใจ ห้าพัน บาทนะคะครั้งก่อนนะคะมีสะสมไว้ สี่หมื่น บาทนะคะ
รวมเป็น สี่หมื่นห้าพัน บาท
สี่หมื่นห้าพันบาทนี้ไม่รวมค่าเดินทางนะคะไม่รวมค่าอาหารนะคะ
ค่าเดินทางค่าอาหารนะคะทีมงานเรา support ให้นะคะ
ก็เรียกว่าไม่เสียหายอะไรนะครับก็เรียกว่าได้ไปพอสมควรทีเดียวสำหรับเบนซ์นะครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับเจมส์ด้วยนะครับตอนนี้นะครับ
ก็เดี๋ยวส่งเบ้นกลับบ้านก่อนนะครับขอขอบคุณครอบครัวของเบนส์ด้วยนะครับ
คุณเจ้านะครับแล้วก็คุณแม่ก้อนนะครับแล้วก็บ๊ายบายด้วยนะครับ

เพียงแค่ยกที่หนึ่งเท่านั้นคุณเบนซ์นักสู้หนึ่งสมัยของเราก็จำต้องอำลาเวทีนี้ไป
แต่ความฝันที่จะปลดหนี้ให้แม่ยังคงอยู่เชื่อว่ากำลังใจที่เข้มแข็งของคุณเบนซ์นั้นจะไม่หวั่นไหว
ทางรายการขออวยพรให้คุณเบนส์โชคดีครับ
มาพบกับนักสู้ที่จะมาชิงล้านกับคุณเจมส์นะครับน้องกิมกลอย

เรียกว่านั่งอยู่ทีมงานสะกิดฮิ้วปีกขึ้นมาเลยครับ

ตกใจไหมคะกิมกอยไม่น่าเชื่อว่าเกมเมื่อกี้นะพี่เบ้นกับพี่เจมส์

คุณตานะครับคุณตาไทยนะครับคุณยายแจ้ว

นะครับคุณขวัญแล้วก็พี่ชายนะครับคุณกัน

อยู่กันเท่านี้เลยอยู่กันเท่า

เดี๋ยวคราวหน้าเราจะค่อยมาพูดคุยกัน
ถึงรายละเอียดอะไรต่างนานาของน้องกิมกอย
แต่ว่าจะเป็นคู่ที่จะมาชิงล้าน
กับคุณเจมส์แน่นอน นั่งดูพี่เจมส์เขาก่อน

ให้กิมกอยลงไปนั่งก่อนเลย มาเริ่มต้นกันใหม่

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรยกที่หนึ่งของเจมส์

ความยากง่ายแค่ไหนคะสำหรับเจมส์เพลงนี้
ยากครับเป็นเพลงประกวดนะครับ

สันติดวงสว่าง ค่ะแล้วมันได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ

แต่อย่างหนึ่งที่เรามีให้ก็แน่นอนก็คือตัวช่วยนั่นเอง

ทั้งการชิงล้านของคุณเจมส์กับน้องกิมกรอยนะครับ
ยกที่หนึ่งนี้เจมส์จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ก็สู้ค่ะขอให้มีสติอย่างเต็มที่ค่ะ

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลง มาครับ
นี่คงเป็นเพราะโชคชะตา ให้เราเกิดมา แล้วยายต้องให้เจ็บช้
โทษคนดีดูสิจริงโทษคนดีดูสิจริง
เจ้าไม่น่าทำมันเหมือนเหยียบย่ำหัวใจให้แหลกเป็นผง
ก็คืนเดือนเพ็ญฉันเห็นกับตา เธอควงคู่มาในคืนวันลอยกระทง
เธอเดินเกี่ยวแขนต่อหน้าแฟน
ชมยง ฉันต้องยืนงง ปล่อยกระทงเหมือนคนใจลอย
พระแม่คงคาช่วยพากระทงลูกไป
ลอยออกให้ไกล ลอยไปสู่เจ้าพระยา
ลูกเอาหัวใจ ลูกใส่กระทงลอย
ขอวอนแม่คงคาช่วยรักษาหัวใจลูกที
หากชาตินี้มีบุญและวาสนา ลูกจะกลับมา ขอแม่คงคาอีกที
ลูกขอพรแม่คงเมตตาปราณี โปรดช่วยลูกที
เพราะลูกมีแต่ความผิดหวัง แม่ ฝากใจใส่กระทง
นะครับเพลงหวานๆของคุณเจ้าพ่อเพลงหวานนะครับคุณสันติดวงสว่างอีกเพลงหนึ่งที่น้องเจมส์ก็ร้องได้เรียกว่าขนลุกเลยทีเดียว Perfect สมบูรณ์แบบ นะครับสำหรับเพลงนี้เลยนะครับ ดู เนาะ นะ ค่ะค่ะ ค่ะดู เพลินเลยอะเดี๋ยว พ่อตากิมกอยมาร้องเอาแบบนี้เลยนะ แต่วันนี้ยังไม่ได้ร้อง
เวลาหมดแล้ว เดี๋ยวคราวหน้ากลับมาต่อนะครับมาฟังเสียงน้องกิมกรอยกันบ้างแล้วดูซิว่าทั้งคู่นี้จะเกี่ยวก้อยพากันไปจนถึงยกที่สิบได้หรือไม่นะครับ
ในร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์หลังเคารพทงชาติแล้ว สิบแปดนาฬิกาตรง

ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ทำให้รู้สึกค้างคานะคะ
เพราะฉะนั้นเราไปสนุกกันต่อเลยค่ะกับเกมต่อชีวิตค่ะ
จากเรื่องราวชีวิตจะเข้มข้นแล้วนะคะเกมยังเข้มข้นอีกด้วยค่ะ

ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
หลังจากพิชิตคุณเบ้นได้สำเร็จ
น้องเจมส์หนุ่มน้อยของเราก็ชิงเปิดประเดิมยกที่หนึ่งกับนักสู้ท้าชิงน้องกิมกลอยทันที
ครั้งหน้าเรามาฟังเรื่องราวและพลังเสียงของสาวน้อยหน้าใสบนเวทีชิงล้านกันต่อห้ามพลาดครับ
วันนี้พี่ต้องกลับบ้านไปก่อน น้องสองคนสู้ให้ถึงเป้าหมายนะคะ

เมื่อโชคชะตานำพาให้สังขารและร่างกายของสมาชิกในครอบครัวไม่ให้สมบูรณ์แข็งแรงดั่งใจหวัง
คุณตาป่วยเป็นมะเร็งคุณยายสายตามองแทบไม่เห็นคุณพ่อกระดูกสันหลังหัก
คุณแม่เป็นไวรัสตับอักเสบบีส่วนพี่ชายเป็นปากแหว่งเพดานโหว
ผู้ที่ไม่ยอมจำนวนต่อโชคชะตาเท่านั้นจึงจะเป็นผู้ชนะ
และเธอก็เลือกที่จะต่อสู้ความทุกข์นั้นด้วยรอยยิ้ม
ทุกคนแบบไม่สบายหมดเลยมีเราแข็งแรงอยู่คนเดียวเลยในบ้าน

ไม่ท้อค่ะพอมาเห็นหน้าทุกคนในบ้านทำให้หนูมีกำลังใจที่จะต้องสู้ต่อค่ะ
จดหมายสีฟ้าจะหน้าถึงนอราเพน